บุรีรำครับมีผู้ชายคนหนึ่งนะฮะ
อ้างตัวเป็นหมอน้ำมนต์ รักษาได้ทุกอย่างทุกโรค
รวมถึงถ้าสามีคุณไปมีคนอื่น
หมอก็ช่วยได้นะนะฮะช่วยได้ทุกอย่างจริง
ไปดูพิธีกรรมฮะนี่เป็นพิธีกรรมของนายประดิษฐ์แสนประเสริฐอายุสี่สิบเอ็ดปี
ชาวบ้านเรียกเขาอาจารย์หน่อยอาจารย์หน่อยนะฮะอยู่ที่อำเภอชำนิจังหวัดบุรีรำ
อ้างตัวว่าเป็นหมอศัยศาสตร์รักษาผู้ป่วยที่มีอาการจิตเวทก็ได้
ด้วยน้ำมนต์ที่เขาเสกเอง
อาจารย์หน่อยอ้างบอกว่าน้ำมนต์ของเขาเนี่ยรักษาหายทุกโรคแบบครอบจักรวาล
คนบ้าผีเข้าโดนของแม้แต่ผัวมีเมียน้อยก็รักษาหายนะ
สามารถจะให้ผัวเนี่ยกลับมาได้เขาอ้างแบบนั้นเลยนะคุณผู้ชม
ผู้ชายคนนี้เคยป่วยเป็นผู้ป่วยจิตเวทมานาน ยี่สิบห้า ปี
หมายถึงคนที่เขากำลังรักษานี่ฮะ
เวลาอาการกำเริบเหรอจะคุ้มคลั่ง
ทำลายข้าวทำลายของในบ้านหนักที่สุดนะครับแก้ผ้าไปวัดเลยแหละ
ลูกสาวของผู้ชายคนนี้เล่าบอกว่าก่อนหน้านี้เคยพาพ่อไปรักษาหลายโรงพยาบาลแล้วนะ
พอกลับมาที่บ้านอาการก็กำเริบอีกโอ้โหแต่พอมารักษากับอาจารย์หน่อย
รักษาได้ไม่กี่ครั้งครับคุณผู้ชมอาการดีขึ้นตอนนี้พ่อไม่มีแล้ว
ลุ้มคลั่งไม่มีแล้ว อาจารย์หน่อยคราวนี้ก็เลยบอกเลยนะฮะ
ก่อนหน้านี้เนี่ยเคยอยู่กับพระอาจารย์นะอยู่กับพระอาจารย์มาศึกษาวิชา
มากับพระอาจารย์ แล้วก็เริ่มรักษาคนมาเมื่อเจ็ดปีที่ผ่านมา
แทบทุกรายหายป่วยทั้งสิ้นโดยเฉพาะเกี่ยวกับมนต์ดำคุณสัยนี่เหรอ
ถนัดนะฮะใครคิดว่าโดนสามี สามีไปโดนของมาเนี่ย
มานี่มานี่มานี่อาจารย์หน่อยบอกแก้ได้แก้ได้
วิธีการรักษาจะใช้น้ำมนต์ที่เขาเสกเองนะครับ
บางรายในอาการหนักต้องไปเป่าที่บ้านและมีการใช้กระแสจิตด้วยนะ
หลังจากนะฮะ มีการพูดถึงว่านะกลัวไหมอาจารย์หน่อย
เดี๋ยวหมอปลาเขาจะมานะหน่วยงานเขาจะมาตรวจสอบ
เขาบอกเฉยไม่ได้ทำผิดอะไรไม่ได้คิดร้ายกับใคร
ไม่ได้เรียกเงินไม่มีสิ่งตอบแทนเอาฟังอาจารย์หน่อยเขาหน่อย รักษากับผมเนี่ยผมผมต้องบอกเขาก่อน ว่ามารักษากับอาจารย์เนี่ย
ผมมีแค่ขันครูเป็นขันห้ากับขันแปดเท่านั้น ถ้าผมรักษาให้หายแล้ว คุณป้าคุณลุง ต้องมาส่งครูผมนะเท่าเดิม เท่านั้นครับคือการเรียกร้องของใช้จ่ายอย่างอื่นผมไม่มีผมแบบความบริสุทธิ์ใจของผมจริงคือผมเดินทางรักษาคนมาห้าหกเจ็ดปีแต่ชาวบ้าน
ที่หมู่บ้านเราเนี่ยอาจจะทราบเป็นบางคน
แต่ที่แท้จริงผมอยู่ที่บ้านเสม็ดน้อย
ผมเป็นบ้านของพี่ชาย ผมจะรักษาอยู่ที่ตำบลช่อปากกา
ใช้เวลาประมาณสองสามปีที่ผมรักษาอยู่ตรงนั้น
นายจตุลงวิชัยดิตประหลัดอำเภอฝ่ายความมั่นคงอำเภอชำนิจังหวัดบุรีรำ
กับเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเข้าไปตรวจสอบหาข้อที่จริง
โดยตักเตือนไม่ให้กระทำผิดกฎหมายอีกนะหรือไม่ให้เรียกรับผลประโยชน์นะ
จนทำให้ชาวบ้านเดือดร้อนนะอันนี้เดี๋ยวคุณจะผิดนะ
ขณะที่นายจีรพันธ์เพชรขาวหรือหมอปลาหมอปลาบอกยังไง
ถ้าเป็นเรื่องจริงเหรอดีใจด้วย
แต่ถ้าโกหกสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านใครจะรับผิดชอบหมอปลาถาม
ก็ท้าให้อาจารย์หน่อยรอคิวหมอปลาหน่อยได้ไหม
หมอปลาบอกคิวยาวว่างต้นเดือนพฤษภาคมเดี๋ยวจะไปเยี่ยม คิวยาว อยู่ตอนนี้ อืม ผม ลงไปพิสูจน์แน่ ต้นเดือนเนี้ย พฤษภาเนี่ยอย่า

ผมก็จะพิสูจน์ว่าสิ่งที่คุณพูดนั่นน่ะ คุณเอาน้ำลายพูด จริงหรือเปล่า
แต่ถ้าเป็นจริงผมเชื่อว่า
คนที่มีความทุกข์เนี่ยเขาต้องเข้าหาคุณแน่
คุณได้ดังแน่งานเนี้ย มีสองอย่างไม่ดังก็ดับ แต่อย่า ไปไหนก่อน
คิวว่างต้นพฤษภาหมอปลาบอก
ก็ใกล้แล้วนะใกล้ต้น ใกล้แล้วใกล้แล้วเดี๋ยวจะไปเยี่ยม